และผู้บังคับการตำรวจภูทรอุตรดิตถ์ครับ

ผลงานปราบปรามเครือข่ายยาเสพติด
ตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
การดำเนินการตั้งแต่ปีที่แล้วครับ

สามารถกวาดล้างยาเสพติดได้ถึง สองล้านห้าแสนเม็ด

มูลค่ารวมประมาณสองร้อยสิบห้าล้านบาท

ตำรวจในพื้นที่อุตรดิตถ์เนี่ย
ยึดปืนผิดกฎหมายได้สองร้อยสิบกระบอก ค่ะ
แล้วก็เมื่อวันที่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมาเนี้ย
คุณผู้ชมสามารถจับผู้ต้องหาสองรายยาบ้าหนึ่งแสนสองร้อยเก้าสิบเมตร

กระสุนปืน สามสิบ แปด นัด โอ้โ ห

มูลค่าประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
จับกลุ่มได้ที่ตะบนไผลล้อมอำเภอลับแล

แม่เมื่อคืนจับได้ฉลองวันตำรวจแห่งชาติเลยตีหนึ่ง
ยึดยาบ้าได้หนึ่งหมื่นสองพันเมตรนะครับ
แถวแถวถนนพิชัยนายางตะบนในเมือง

มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับเครือข่ายใหญ่ทางภาคเหนือเขาว่า ค่ะ

ไปที่ใต้กันบ้างนราธิวาส
ลงใต้ไปวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาส
แถลงข่าวเหมือนกันวันตำรวจแห่ง ชาติ ค่ะ
จับกลุ่มนายศักดาหวันเต๊ะอายุสี่สิบ
แล้วก็ยาบ้า หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย เมตร

ทำหีบห่อแบบส่งออก ทำหีบห่อแบบพร้อมส่งออก อืม
ค่ะ ตอนนี้อยู่ในประเทศไทยเนี่ย
มูลค่ามันแปดแสนกว่าบาทถ้าออกไปเนี่ยโอ้โห
คุณผู้ชมราคามันสามเท่าได้ นายศักดารับสารภาพบอกว่า รับยาบ้ามาจากพัทลุง
จะมาส่งลูกค้านราธิวาสได้ค่าจ้างเพียงสองหมื่น
ไม่คุ้มหรอกไปทำทำไมโดนจับจนได้เห็นไหมล่ะ
ยาบ้าเหล่านี้เป็นเครือข่ายใหญ่ของทางภาคใต้ครับตำรวจบอกเดี๋ยวจะขยายผล
แม่จะกวาดล้างแบบถอนรากถอนโคนเลยครับ